ที่จังหวัดตราดค่ะมีหนุ่มวัยสามสิบปี

กลัวว่าเมียจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า
ถึงขั้นโวยวายใครทำอะไรตัว

สุดท้ายด่าเมียเป็นชุดเลยค่ะ

ทำไมวะน่ะ บ้าแล้ว

สงสัยได้แต่ว่าไม่รู้ไงว่าก่อนหน้านั้นอะ
พี่พูดกับเมียพี่หรือว่าแฟนพี่เนี่ย

น้ำเสียงพี่มันดูแปลกมันขึ้นขึ้นลงนะ

แล้วก่อนด่าเมียด่าเมียต่อหน้าตำรวจนะคะ

แล้วก็ตัวเขาเองมีอาการป่วยทางจิตด้วยอีกหนึ่งค่ะ

ผู้ชายคนนี้คือนายนรนาศนะคะ
วัยสามสิบปีอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราด

หึงหวงกลัวว่าเมียเนี่ยจะกลับไปหา

ก็พยายามบอกใจเย็นนายนรนาศ

คือโวยใส่ตำรวจด้วยนะคะพานไปหมดเลยอะค่ะ
สุดท้ายใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานพอสมควร
ก่อนจะมีการนำตัวเข้าไปในบ้าน

ตำรวจก็โอ้โหหยิบขวดกอกน้ำที่ปากเลย
ให้ใจเย็นเย็นทั้งภายนอกภายใน

ขึ้นเปรย์แล้วก็เอาขึ้นรถกู้ภัย

จังหวะที่มีการนำตัวขึ้นรถกู้ภัย
เพื่อเคลื่อนย้ายไปบำบัดรักษา

มัดเปย์ให้เรียบร้อยยังอยู่ในการคุ้มคลั่ง

พอเอาตัวขึ้นรถจังหวะที่พาตัวขึ้นรถ
ก็ว่านายนรนาศถามเจ้าหน้าที่กู้ไผ่ด้วยค่ะ

คุณผู้ชมพอพาตัวขึ้นรถไปเขากลัวผีด้วย

คือป่วยไม่กินยาสอบพี่กัญชา

เพราะผัวเพิ่งไปพีคกัญชามา
กลับบ้านมาผัวเห็นแฟนเก่าแฟนเก่า
มาหาเธอผัวก็เลยหึงหวง

แจ้งตำรวจเข้าควบคุมเหตุแบบนี้ค่ะ
ผลกระทบของคนเล่นยา บ่อยค่ะช่วงนี้เขาก็คิดไปเอง อ่าใช่ค่ะมโนของเขาไปเองอะค่ะ เมื่อวานเมื่อคืนบางทีก็คุยกันดีตื่นเช้ามาเอาอีกแล้วค่ะ ทะเลาะกันบ่อยไหม คือหวงหวงเรา แฟนเป็นนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนไหม

ตอนเช้ามาเป็นคนละคนเลย เสพยา อืม
เกินขนาดแล้วก็มีอาการหลอนอีกนะฮะ